คุณผู้ชมคะยังคงขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์
เป็นยังไงฮะ คือตอนนี้เนี่ย
ล่าสุดมีคนดังอีกคนนึงที่ทุกคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีมา
สมัครเป็นลูกเขยอีกคนนึงด้วย อยากรู้ไหมไปดูพร้อมกัน ใครครับ
เลยค่ะ จำได้ไหม เทพิทักษ์แอร์สลา เอาก็ป่า
นท์ไม่เอาคนหลอกไง คนที่เป็นแคนดิเดตป่านนท์บอกไม่เอาหลอกมาเดี๋ยวจะมา
หักอกลูกสาว นี่ไงจ๊ะหน้าขาวปากแดง signature ของเขาเทพิทักษ์นั่นเอง
ไอดอลและนักแสดงตลกนะคะโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวบอกว่า
ขอสมัครเป็นลูกเขยครับแฮชแท็กเสียแฮชแท็กผมทำได้ทุกอย่างครับ
ทำได้จริงนะครับเสียเว้นแต่จะให้เอาเดือนกับดาว
ผมทำไม่ได้ความสามารถคือกินลำไยได้เป็นรัง
ทอดไข่ดาวได้ต้มมาม่าเก่งแต่ผมมีเมียแล้วครับ
พิจารณาด้วยครับเสียถามเมียหรือยัง อันนี้คือความสามารถ
จะเกี่ยวข้อง โพสต์แบบนี้ชาวเน็ตก็เลยไป
คอมเมนต์แล้วก็ติดแท็กถึงปานนท์กันใหญ่เลยว่าปานนท์ว่าไง
ปานนท์ก็ออกมาโพสต์ตอบนะคะ
ผู้สมัครชิงตำแหน่งลูกเขยเทพิทักษ์คนนี้ว่า
คุณลูกเขยเทพิทักษ์ยินดีต้อนรับสู่สมาชิกลูกเขย
มาได้เลยป๊านนท์ยินดีรับด้วยความเต็มใจร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ลูกเทพิทักษ์จะต้องขัดทุเรียนให้ได้วันละห้าสิบตันขั้นต่ำ
ตรงนี้ปานนท์น่าจะหมายความว่า
ให้คัดทุเรียนวันละห้าสิบตันว่าลูกไหนอ่อนแก่
นี่ยากนะ ไม่ง่ายเลยนะจะบอกให้อืม โอ้ยากครับ ต้องเคาะดูเนอะ

ลูกเทพทำได้ให้พิเศษกว่าลูกเขยคนอื่นอีกหนึ่งล้านสนใจไหม
พ่อตาใจดีสุดหาแบบนี้ไม่มีอีกแล้วลูกเอ้ย

คือถ้ายังไงถ้ารับเป็นลูกเขยแล้วเทพิทักษ์ได้แล้วคือ
มีเมียสองคนเหรอแล้วลูกป่าเป็นเมียคนที่สองเหรอยังไงล่ะ
ทีมข่าวเราก็ไปพูดคุยกับป่านนท์เจ้าของลงทุเรียนที่ตลาดโอยชัยสามอีกรอบหนึ่งนะคะ
ปรากฏว่าบรรดาชายไทยเนี่ยโอ้โหแห่มาสมัครเป็นลูกเขยถึงลงรับซื้อกันเลยทีเดียว
ระหว่างที่ผู้สื่อข่าวกำลังพูดคุยอยู่มีโทรศัพท์เข้ามาขอสมัครเป็นลูกเขยด้วย

ฮัลโหลครับ ครับที่ไหนเนี่ย อ่าที่นี่รับสมัครลูกเขยครับ

ครับ ที่จันทบุรี แล้วลูกลูกน้องลูกน้องก็ขยันเยอะแยะทำไมไม่เอาเป็น อ๋อ เราประกาศ
คือลูกน้องก็คือลูกน้องไงครับ ลูกเขยก็คือลูกเขยเออมันไม่เหมือนกันนะครับ
มันไม่เหมือนกันนะครับ คุณมาเป็นลูกน้องผมก็ได้นะครับ
เผื่อผมเห็นคนขยันผมอาจจะจับทำลูกเขยก็ได้นะครับ
มี สาวๆ โทรมาหาพี่อานนท์ด้วย อยากจะเป็นเมียน้อย
อยากเป็นไม่น้อย แต่เรามันแลเราว่ามัน เพ้อเจ้อไป

เรารอลูกเขยมาขอมันนาน เราเจตนา เออเราเจตนามันนาน
ถ้า งานนี้ไม่ได้ในชาตินี้แสดงต้องไปบวชชีถ้าไม่ได้บวชแน่

เอาหนุ่มๆฟังให้ดีนะคะหนึ่งเมษายนจะมีการรับสมัครลูกเขย
ตลาดเนินสูงอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี
บรรดาผู้ท้าชิงต้องทดสอบการทำงานค่ะ
ใช้เวลาทั้งหมดสามเดือน
ถ้ามีลูกเขยผ่านเกินสองคนก็จะต่อไปอีกสามเดือน
แบบนี้ไปเรื่อยจนกว่าจะเหลือลูกเขยเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้น
ทีนี้ล่าสุดเที่ยงคืนที่ผ่านมาค่ะ
ปานนท์ประกาศผ่านเฟซบุ๊กบอกว่าปิดรับสมัครว่าที่ลูกเขยแล้ว

ขอประกาศปิดรับลูกเขยแล้วครับเยอะมากเกินคาดแล้วครับ
หลายหมื่นคนแล้วครับเราไม่มีสถานที่รองรับครับ
เราลงเล็กวันที่หนึ่งพบกันที่ตลาดเนินสูงอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี
ที่ลงป่านนเนินสูงครับ
ทีนี้พูดถึงตัวเต็งที่ชาวเน็ตเขาเชียร์กันหน่อยได้ไหม

นายเปรมยศพลคล้องสายชาวสวนจังหวัดตราดวัยยี่สิบแปดปีที่ชาวเน็ตเชียร์เพราะว่า
หน้าตาก็น่ารักแถมยังทำเรื่องเกี่ยวกับทุเรียนเหมือนกันด้วย
แล้วมันน่าจะเหมาะสมกันเหลือเกิน
ปรากฏว่าจีโอประกาศแล้วค่ะว่าจะไม่เข้าชิงตำแหน่งเขยป่านนท์แล้ว
เพราะเห็นว่าความรักเป็นเรื่องของคนสองคนในการตัดสินใจ

ก็ฝากขอโทษมายังกองเชียร์ทุกคนด้วยที่ไม่ได้เป็นหนึ่งในผู้สมัครลูกเขย
ความหมายของจีโอคือความรักเนี่ยมันต้องให้คนสองคนศึกษากัน
ไม่ใช่ให้ไปแข่งคัดกรองทุเรียน
มันไม่ได้วัดว่าแล้วพอค้าทุเรียนชนะแล้วคุณจะคบกันอยู่รอดปลอดภัย

คือคนมันมาเยอะมากจนไม่รู้ว่าแล้วนี่เราต้องเจอกับอะไรบ้าง
แต่ตอนนี้นอกเหนือจากคนที่ไปสมัครเป็นลูกเขยของป่านนท์แล้วเนี่ย
พอมีข่าวเรื่องจีโอเนี่ยคนกลับไปแห่ไปสมัครลูกสะพ้ายของสวนของจีโอแทน

เอาสิฮะไม่รู้ใครจะได้ฝั่งไหน
รอดูแล้วกันนะฮะก็เป็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในโลกโซเชียล